มีเหตุระทึกเกิดขึ้นแถวย่านพระรามสองนะคะ

ขับรถแล้วก็เอาปืนข่มขู่ประชาชน

ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะตำรวจจริงหรือเปล่า

ตรวจสอบมาแล้วเป็นตำรวจจริงค่ะ

ซึ่งผู้กำกับการตำรวจนครบานก็ยอมรับแล้ว
เขาบอกว่ายศเป็นร้อยตำรวจตรีอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นถึงรองสารวัตรสอบสวนสนสแหมดำเลย

และตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ

อื้อ

เดินตับเลย มึงได้ออกข่าวแท้
เนี่ยค่ะก็เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ

กระทำเช่นนี้เจอกันบ่อยมาก
ไม่รู้ว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยหรือยังไง

ฝากตำรวจติดตามเรื่องนี้หน่อย

ก็ยังมีพฤติกรรมโชว์ปืนขู่อีกครั้ง

เพราะว่ามีผู้ใช้รถใช้ถนนอีกคนนึงเนี่ย

แล้วก็บอกว่านี่เป็นตำรวจด้วยนะ

โชว์ปืนชี้หน้าด่าไม่รู้อยู่สอนอไหน

พอหญิงสาวที่ถ่ายคลิปลดกระจกลง
คนขับรถสีขาวก็ลดกระจกลงเหมือนกัน

ลักษณะเหมือนมึนเมาเนี่ยค่ะ

จอดรถกีดขวางจราจรก็แค่บีบแตร

แถมยังมีการจอดรถเปิดกระจกโชว์ปืน
แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงคล้ายคนเมาว่า

มีโชว์ปืน ไม่ทราบตำรวจสอนอไหนนะคะ
จอดขวางกีดขวางจราจร
หลังจากนั้นมีโชว์ปืนมา
นะคะ มีข่มขู่เราค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยสอบถามไปที่พันตำรวจเอกอำนาจหาญชนะผู้กำกับการตำรวจนครบาลแสมดำ
ยืนยันด้วยบอกว่าจะไม่ปกป้อง
หลักฐานชัดขนาดนี้ก็ไม่รู้จะปกป้องยังไงนะคะ
แต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับนายตำรวจคนนี้
เพราะยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริง

ตอนนี้ได้มอบหมายให้ทางรองผู้กำกับการสอบสวน
เร่งติดตามหาผู้ที่ถูกข่มขู่

มาให้ปากคำแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่

หากผลสรุปออกมาว่านายตำรวจคนนี้มีความผิด
ก็จะมีโทษในความผิดฐานพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
และใช้อาวุธปืนข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาค่ะ

คือเห็นโบกปืนขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าผลการสอบสวนมันจะไปในทางไหนได้บ้าง

ขอให้มีมือถืออยู่ในมือแล้วก็ไปถ่ายคลิปแบบนี้มา
ระวังนะทำอะไรอย่าคิดว่าเอาผิดไม่ได้เนอะ